คุณอ้ำพัชราภานั่นเองค่ะแต่ที่ขึ้นรูปมานี่คือเป็น
กัญชลัดไฮโซนั่นเองนะคะหลังจากการทวงเสื้อของไฮโซกัญชลัดกับไอ

คือเสื้อเนี่ยได้รับคืนมาแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าความดราม่าเนี่ยมันรอประทุได้ตลอดเวลาเลย
มีแนวร่วมพี่ชายอนาทวีปคนเคยสนิทไฮโซกันแล้วก็เป็นเพื่อนแก๊งเดี่ยวคุณอ้ำเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามีบางคนที่พยายามไต่เต้าเพื่อให้ตัวเองก้าวขึ้นสู่ความเด่นความดัง
ต่างคนก็ต่างเดาว่าเออคงไม่น่าจะพ้นใครนอกจากไฮโซกันหรอก
เพราะว่าไอซ์ปรีชายาเห็นข้อความนี้ของคุณชายอนันทวีป
แล้วพอเมื่อเจอซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภาเนี่ยสนิทกับไฮโซชายเหมือนกัน

เราก็เลยต้องขอถามพี่อ้ำหน่อยแล้วกันนะคะ
ว่าทราบอะไรมาบ้างเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้

ก็คงมีคุยกันก็มีคุยกันแหละค่ะ
แต่อ้ำก็ไม่อยากพูดอะไรมากเนาะ
เพราะอ้ำเป็นคนที่ออกมาเจอเจอพวกพี่น้องทุกคน
อ้ำก็คิดว่าอ้ำไม่ควรพูดเลยดีกว่า
เจ็บตัวน้อยสุดแล้วกัน

แต่คิดว่ามันไม่ควรที่จะพูดอะไรอย่างนี้ออกมา
คืออ้ำก็พอรู้อะไรมาบ้างอะค่ะแต่ก็ คงบางทีมันไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยววันเวลามันคงจะดีขึ้น

เดียวกับเราตอนนั้นไฮโซกัน
กลุ่มเดียวกับพี่ชายเป็นเพื่อนพี่ชายก่อนอย่างนี้ค่ะ

บอกว่าเอ้ยระวังนะพูดอะไรมาเนี่ยฉันต้องสัมภาษณ์
ษณ์ไม่ใช่พวกเธอสัมภาษณ์ฉันฉันโดนสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
แซวเล่นค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ
เห็นใจนะคะเพราะว่าครั้งหนึ่งคุณกันเนี่ยเคยอยู่กลุ่มเดียวกัน

ธันวาคมเป็นวันเกิดของคุณอ้ำพัชราภา

อินสตราแกรมเลยเชอรี่ก็ไปคอมเมนต์อวยพรพี่อ้ำเหมือนกัน
นะคะแล้วแคปชั่นบอกว่าถ้าอ้ำไม่ได้เป็นอ้ำแบบทุกวันนี้

ถามพี่อ้ำถามก็รักอยู่ดีนะคะต่อให้อีกสิบยี่สิบ
สามสิบ ปีก็จะรักพี่อ้ำตลอดไปนะคะ